เอาละครับในช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่คนไทยทุกคน
ได้ร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
และวันนี้เองในช่วง สิบแปด นาฬิกา
จะมีพิธีที่สำคัญณพระราณพระราชวังดุสิตนะครับ
นั่นก็คือพิธีมหามงคลบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวาย
พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบพิษรัชกาลที่เก้านะครับ
และก็สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาฏ
เป็นการถวายพระพรชัยมงคลด้วย

พิธีที่สำคัญนี้ สิบแปด นาฬิกา
ดังนั้นใครที่จะเดินทางไปที่พระราณพระราชวังดุสิต
ทางหน่วยงานรัฐแล้วก็ขอสมกเอง
เขามีการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนทุกท่านนะครับ
ซึ่งองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขอสมก.
ได้จัดเดินรถโดยสารให้บริการฟรีจำนวน หก เส้นทาง
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน

ในพิธีมหามงคลบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวาย
ในหลวงรัชกาลที่สี่ในหลวงรัชกาลที่ห้า
หลวงราชการที่เก้าและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนานี
และเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินินาศ
รัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
โดยเส้นทางที่๑หมอชิดสอง
จะจัดรถรับส่งแล้วก็จอดส่งที่แยกอูทองใน

สำหรับใครที่ขึ้นรถที่หมอชิดสอง
ก็ไปจอดส่งกันที่แยกอูทองในนะครับ

ใครที่มาขึ้นรถที่อนุสาวรีชัยสมรภูมินะครับ
ก็จะไปตามเส้นทางแล้วไปจอดส่งท่าน
ที่หน้ากองทัพภาคที่หนึ่งให้บริการ ห้า คันด้วยกันนะครับ
เส้นทางที่สามจากวงเวียนใหญ่
จะไปจอดส่งท่านที่หน้าบชนกองบัญชาการตำรวจนครบาน

ใครที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดแล้วก็มาขึ้นที่หัวลำโพงนะครับ
ก็จะมีรถบริการของขอสมกขับรถรับส่งท่าน
จอดรถที่หน้ากองบัญชาการตำรวจนครบานเช่นเดียวกัน

เส้นทางที่ห้าครับจากสนามหลวง
จะจอดส่งท่านที่หน้าบชนกองบัญชาการตำรวจนครบาล

เป็นรถชัตเติ้ลบัสจากสนามม้านางเลิ้ง
ก็ไปจอดส่งที่แยกวัดเบนจมะบพิษ

แล้วก็ต่อรถชัตเตอร์บัสของขอสมกนะครับ

ล้อหมุนรถคันแรกในเวลา สิบห้านาฬิกาหรือว่าบ่ายสามโมงตรงนะครับ
คันสุดท้ายจะออกตอนเวลา สิบเก้านาฬิกาทุ่มหนึ่ง
ส่วนท่าปลายทางพื้นที่จัดงานนะครับ
ให้บริการเดินรถจนกว่าจะส่งประชาชนออกจากพื้นที่ทั้งหมด
ซึ่งปล่อยรถออกทุก สิบ นาทีด้วยกันนะครับ

แก่ท่านที่จะเดินทางไปที่พระราณพระราชวังดุสิตเย็นวันนี้นะครับ